ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคุณต้นครับ
ต้องบอกเลยว่าสู้ชีวิตมากครับ
เป็นอดีตขอทานครับผม
ต้องดิ้นรนกับสภาพร่างกาย

แต่ว่าคุณต้นเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็นพ่อค้า
ขายแซนด์วิชได้ครับ
เรื่องราวของคุณต้นจะน่าสนใจขนาดไหน
เชิญติดตามรับชมพร้อมกันครับ
เชิญติดตามรับชมพร้อมกันครับ

ตั้งแต่วัย

มันไม่เหมือนยุคนี้ แล้วตอนนั้นนะ
ครับพี่ต้นเราลำบากขนาดไหนครับ แน่นอนใช่

หน่อยแล้วเราก็เอามาลวกต้ม

กินดำเนินชีวิตอยู่ไป
วัน ตอนที่เราเป็นขอทานนะครับพี่ตอนนั้นนะเนาะ

เริ่มหันมาขายน้ำส้มอะครับตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง

ต้นเขาเป็นคนดีค่ะแล้วก็ดูแลครอบครัว

เราเห็นสภาพของต้นไหมครับ

ก็คือเขาก็เหมือนผู้ชายธรรมดาทั่วไป
ก็ไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นว่าเขาพิการนะอะไรอย่างนี้

ปกติให้กำลังใจพี่ต้นยังไงบ้าง

คือเราอยู่ด้วยกันเราให้กำลังใจกัน

ก็ยังมีแฟนกับลูกคอยให้กำลังใจตลอดอย่างนี้ค่ะ

นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของผมอยู่ตรงนั้น
ไม่ลืมว่าทุกวันนี้ผมได้ดีก็มาจากแยกนั้น
แล้วปกติเวลาที่ต้นไปขายอะ

ล้มแล้วก็ทำให้ขาพลิกแพงเจ็บทรมานครับ
เคยมีช่วงไหนที่ขายไม่ได้บ้างไหมครับ

มันเหมือนน้ำมันมีขึ้นแล้วลง
พี่ต้นอยากให้พี่ต้นช่วยพูดให้กำลังใจ
คนที่เขามีปัญหาชีวิตเหมือนกัน
เมื่อไหร่คนท้อคนมองไปข้างหน้า
อย่ามองไปข้างหลังมองไปข้างหลังคนก็ยิ่งท้อ
คนต้องมองไปข้างหน้าแล้วเดินไปข้างหน้าให้ได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับ
ดูแล้วได้กำลังใจนะ
คือเห็นอย่างหนึ่งคือสิ่งหนึ่งที่พี่แกบอก

ให้มองไปข้างหน้าถูกไหมจูด้ง ใช่ครับ

แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ

ใครที่สนใจอยากจะไปอุดหนุนนะครับ
สามารถไปได้ที่ตมสองห้าหนึ่งถนนเกษตรนวมินทร์กรุงเทพมหานคร
หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอก็ได้นะครับ

เฉพาะตรงสี่แยกหรอกเป็นไปได้โทรไปเลย

ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแซนวิชตรงนั้นมีคนจองยังคะ ขอชิ้นหนึ่ง ยังครับ ได้

เหมาหมดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จ้า ขอบคุณจูด้งนะฮะ